คราวนี้พาคุณผู้ชมไปกินข้าวเหนียวลาบ
อาจจะฟังดูก็ข้าวเหนียวลาบที่คุ้นเคย
แต่ที่ไม่ปกติคือราคาและรสชาติค่ะ

คุณผู้ชมรู้จักนะคะชายพีเดอละครัวค่ะ ชายพีเดอละครัวเนี่ยนะคะเป็นหนุ่มติ๊กต็อกเกอร์เขาเนี่ยถ่ายคลิปนี้มารีวิวให้เราได้ดูกันร้านนี้เป็นร้านของ
คุณลุงที่ใช้ชื่อร้านว่าลุงข้าวเหนียวลาบ เป็นร้านรถเข็นเล็กๆแต่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็มีหลากหลายเมนูอร่อยถูกอกถูกใจไงข้าวเหนียวของคุณลุงเนี่ยนะบอกเลยว่านุ่มมากๆทานกับลาบทอดหรือจะเป็นหมูทอดหมูฝอยหมูหวานเค็มร้อนๆก็ฟินสุดๆไปเลยค่ะ
เห็นแบบนี้นะเห็นแค่ภาพนิ่งหรือเห็นคลิปสั้นเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายั่วน้ำลายกันสุดไปเลย
ใครอยู่แถวจังหวัดนครสวรรค์หรืออยากจะไปลิ้มลองความอร่อยนะคะกำเงินไปสิบบาท
เริ่มต้นแค่สิบบาทก็อิ่มอร่อยแล้วค่ะ
คุณลุงเนี่ยจะจอดขายที่หน้าเซเว่นปากซอยวัชระจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ช่วงเวลาขายคือห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม แต่ถ้าใครบอกโอ้โหสนใจรสรสข้าวเหนียวลาบของคุณลุง เนี่ย ครับ ค่ะ
จ้างมาออกงานได้ไหม ได้ ให้เบอร์ไว้เลยคุณผู้ชม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม สาม หก ส ได้ไหม
ติดต่อลุงข้าวเหนียวลาบไปออกงาน ได้บาง คนจะจัด งานแต่งงาน บุญงาน บวช ก็ว่า กันไป ยี่สิบบาทก็อิ่ม ได้แล้วนะครับแนะนำ เลยนะครับร้านลุงข้าวเหนียวลาบ อร่อย จริง
วายพระอย่างนี้ได้ ลงทานอะไรอย่างนี้ง่ายดีเนอะ
ง่ายมันง่าย แล้วมันดูน่าทาน ไปโอ้สิบบาทราคาประหยัดมากจริงแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
ขอสองห่อ ห่อเดียวไม่พอ ไม่พออะ